วันนี้มีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภานะครับ
ซึ่งมีสอสอทั้งหน้าเก่าแล้วก็สอสอใหม่แกะกล่องมาเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพลียง
มีบรรยากาศสีสันตามมามากมายนะครับ
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ทั้งหน้าเก่าที่เห็นกันมาหลายสมัย
ผ่านประสบการณ์กันมาอย่างโชคโชน
และสอสอหน้าใหม่ที่ได้รับการเลือกตั้งปีแรก
ต่างแต่งองค์ทรงเครื่องครบเครื่อง
เข้าพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
ณห้องประชุมวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศ
เริ่มจากพักพลังประชารัฐพักการเมืองน้องใหม่แต่ใหญ่มาก
นัดรวมตัวกันที่ทำการพัก
เลยได้มีโอกาสถ่ายภาพไว้เป็นที่ละลึก
ทั้งแบบภาพหมู่ภาพเดียว
ก่อนจะนั่งรถบัตรเดินทางไปพร้อมกัน
ส่วนคนนี้ไม่มีใครกล้าเทียบรัศมีเลยค่ะ
ท่านแคนดิเดตประธานสภาสุชาติตันเจริญ
นั่งหน้าสุดคนเดียวไปเลย
ส่วนพักประชาธิปัตย์ก็คึกคักไม่แพ้กัน
มีการนัดรวมตัว ห้าสิบสอง สส.
ถ่ายรูปหมู่ก่อนร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
สังเกตได้ชัดเจนว่าสอสอมีการแบ่งกลุ่ม
ยกลุ่มของนายอภิษฎเวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีที่มารวมกัน
หน้าหลานพระแม่ธรณีบีบมวยผมก่อน
และกลุ่มของนายถาวรเสนเนียมสสสงขรา

แล้วก็เดินกลับไปที่อาคารหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท

พร้อมด้วยนายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์
และกลุ่มสอสออีกจำนวนหนึ่ง
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ไม่ใช่เพราะไม่อยากเป็นประเด็นข่าวร้อน
แต่ด้วยเหตุผลเครื่องแบบไม่เรียบร้อย
เนื่องจากติดบากของตำแหน่งรัฐมนตรี
พร้อมระบุว่าป่าผิดเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ก่อนนะ
เปลี่ยนบาร์ก่อน บาร์ผิดบาร์ผิด ไปซื้อก่อน
ส่วนบุคคลที่ตกอยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม
อย่างนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ส.

หลังวิวาทะกันผ่านโซเชียลมานาน
พอเจอตัวจริงเข้านายมงคลกิจก็เดินเข้าไป
ขอจับมือในวันอยู่บำรุงสอสอพักเพื่อไทย
แม้จะปฏิเสธเจ้าตัวก็บอกว่าไม่เป็นไร

มองทุกคนเป็นเพื่อนที่มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน
ไหนอะไม่เห็นจับเลยพี่ จับทุกคนนะ
ไม่จับกันได้
พี่วันคะถ้าเกิดเจอครั้ง
หน้าหน้า หน้าหน้าหน้าปกติเนี่ยคือผมถูกตำหนิทาง เฟซบุ๊ก มั่นใจไหมที่แบบ
เยอะแล้วจนหน้าเนี่ยไม่ใช่ชาอย่างเดียว

นี่ก็ได้รับเสียงปรบมือต้อนรับกันอย่างท่วมท้น
สำหรับบุคคลแห่งปีลุงมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
สสบัญชีรายชื่อพักเศรษฐกิจใหม่
เพราะสื่อมวลชนทั้งรุมทั้งล้อม
เพื่อสอบถามถึงการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก
รวมไปถึงกระแสข่าวสอสอของพัก
จะไปสนับสนุนพักพลังประชารัฐ
พักอนาคตใหม่พักสีส้มที่มาแรงแซงโค้ง
ของการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ได้ถึงอันดับที่สาม
บรรดาสี่สอสอกลุ่มหลากหลายทางเพศ
ได้แต่งกายตามเพศสภาพเข้าร่วมพิธีด้วย
ขณะที่หัวหน้าพักธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
นี่ก็ลุ้นจนวินาทีสุดท้าย
กว่าจะได้เข้าพิธีเปิดประชุมสภา
ส่วนวันพรุ่งนี้ให้เป็นเรื่องของอนาคต
ส่วนในงานในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็คงต้องปล่อยให้เป็นการวินิจฉัยของ
ประธานชั่วประธานสภาผู้แทนราษฎรชั่วคราวนะครับ
ว่าจะวินิจฉัยยังไงว่าเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ยังไง
เราก็รอนะครับแนวปฏิบัติจากทาง ประธานสภาชั่วคราวอยู่นะครับ
เรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็รู้ฮะ
รออีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ